ศิลปินหลายคนก็ร่วมแสดงความอาลัย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ผ่านบทเพลงผ่านท่วงทำนองเสียงดนตรีนะครับ
ซึ่งได้มีการแต่งเพลงแสดงความอาลัย
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ
เป็นอีกหนึ่งกลุ่มศิลปินนะครับที่ร่วมแสดงความอาลัย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ผ่านเสียงเพลงและท่วงทำนองของดนตรี
นำทีมโดยคุณต้าอิทธิพงศ์กฤษฎากรณอายุทยา
ซึ่งก็แต่งเนื้อร้องและทำนองด้วยตัวเอง
ในบทเพลงที่มีชื่อว่าเสด็จประทับอยู่
เพื่อร่วมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ

โดยบอกว่าขอเป็นอีกหนึ่งวง
ที่อยากเปลี่ยนความรู้สึกของการสูญเสียของคนไทย
ให้เป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต
และการทำความดีตามคำสอนของพ่อ

ศิลปินกลุ่มนี้ยังได้เชิญเหล่าแฟนคลับนั้น
มาร่วมขับร้องอีกด้วยครับ